คุณผู้ชมคะเมื่อยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
มีชาวบ้านเขาไปแจ้งความที่สพเวลุวันอำเภอเมืองขอนแก่น
บอกว่าถูกคนร้ายไปขโมยข้าวเปลือก
ตำรวจก็เลยปลอมตัวเป็นชาวนา
แล้วก็ไปดักซุ่มนอนรออยู่เลยนะคะ
เฝ้าอยู่ห้าวันสุดท้ายจับตัวคนร้ายได้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้
คนร้ายก็อ้างว่าที่บ้านลำบากมาก
ต้องหาเงินไปเลี้ยงภรรยาไปเลี้ยงลูกอายุแค่สองเดือน
แต่สุดท้ายพอเอาไปตรวจหาสารเสพติด
มีสารเสพติดในร่างกายเนี่ย
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เวลุวันอำเภอเมืองขอนแก่น
จับกลุ่มนายประพัทธ์จ่าสอนอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ของกลางก็นี่เลยกระสอบบรรจุเข้าเปลือกเก้ากระสอบ

ในบ้านของในพุ่มมหามาศอายุเจ็ดสิบเอ็ดเมื่อยี่สิบ
มิถุนายนค่ะ ในพุ่มก็เลยไปแจ้งความ ครับ
สืบสวนก็เลยปลอมตัวเป็นชาวนาไปดักซุ่มรออยู่
จนเจอผู้ต้องหาเอาข้าวเปลือกเนี่ยนะใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วเอาไปขายที่โรงศรีห่างจากหมู่บ้านไป
ดาบตำรวจทรงศิลป์กองเกิดพบหมู่สืบสวนสพเวลุวัน

ดาบทรงศิลป์เขาบอกว่า เขาเฝ้าอยู่ห้าวัน

เฝ้าอยู่ห้าวันจนจับตัวคนร้ายได้อะ

เจ้าของโรงศรีก็ให้เบาะแส
สันนิษฐานนะก็คือคาดเดาว่าเขาต้องเอาเข้ามาขายอีก
เพราะข้าวที่เกิดลักขโมยไปมันสิบสามกระสอบ
ส่วนคิดว่ามันต้องเหลือมันต้องมาขายอีก

ประมาณสามวันสองวันมันต้องเอาข้าวมาใหม่
แต่เรื่องมันดังพอเรื่องดังมันก็เลยทิ้งช่วงห้าวัน

มีหลักฐานรถเข็น
พ่วงข้างของเขานั่นแหละ

ก็ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มที่นะครับ

เป็นโรงสีข้าวเราก็กลัวความผิดเหมือนกัน
ดีแล้วค่ะเจ้าของโรงศรีก็น่ารักนะคะ

ผู้ต้องหาเขาสุดท้ายก็รับสารภาพตอนแรกปฏิเสธไม่ยอมบอกสุดท้ายก็สารภาพอะค่ะ
บอกว่าข้าวเปลือกในกระสอบเนี่ยเป็นข้าวที่ขโมยมาจากบ้านในพุ่ม
ขโมยไปเสร็จเอาไปเก็บไว้บ้านญาติก็เป็นจุดที่ตัวผู้ต้องหาเอารถจักรยานยนต์มาต่อพ่วงอะ
บรรทุกข้าวเปลือกไปขาย จุดนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดกระสอบปุ๋ยเปล่ากว่าสามสิบใบนะคะ
ผู้ต้องหาซุกซ่อนเอาไว้ในบ้านแล้วก็ตรวจยึดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอก
ผู้ต้องหาก็อ้างว่าทำเป็นครั้งแรกต้องการเอาเงินไปให้ภรรยาซื้อนมเลี้ยงลูก
อายุแค่สองเดือน แล้วก็เอาเงินบางส่วนไปซื้อยาบ้ามาเสพ
นี่ไง อ้างลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ ก่อเหตุช่วงเช้าค่ะ
ตอนไปหาเพื่อนใกล้กับบ้านผู้เสียหายแต่เพื่อนไม่อยู่
แวะไปขอน้ำดื่มที่บ้านผู้เสียหายไปดื่มน้ำบ้านเขาเห็นเขาไม่อยู่บ้าน
ไปเห็นข้าวเปลือกเลยขโมยเลยอย่างเงี้ยดูสิขโมยใส่รถจักรยานยนต์
แต่ข้าวมันเยอะหลายกระสอบเอาไปไม่หมดก็เลยขโมยรถเข็นของผู้เสียหายเขาไปด้วยอะ
เอาสองอย่างเลย ดูดิเนี่ยค่ะเอาข้าวเปลือกไปเก้ากระสอบนะคะ
ก็ไปซุกซ่อนอยู่ในกองขยะประจำหมู่บ้านไปหาซื้อกระสอบปุ๋ยเปล่ามาสับเปลี่ยน
แล้วก็เผาเศษถุงปุ๋ยที่มีชื่อของพ่อพุ่มของผู้เสียหาย
เผาทิ้งในกองขยะเลยกระสอบอันนี้นะก็รอจนเรื่องเงียบ
เอาข้าวเปลือกไปขายที่โรงศรีกิโลละสิบสี่บาทยังไม่ได้เงินเลยค่ะ
ตำรวจเขารู้แล้วเขารู้เบาะแสเขาก็ไปรวบตัว
ส่วนเจ้าของข้าวนะครับก็คือในพุ่มบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเช้า
ออกไปส่งของให้กับหลานกลับมาอีกทีพบว่าประตูเหล็กที่ปิดยุงข้าว
ถุนบ้านถูกเปิดออกทั้งทั้งที่ก่อนออกไปก็ตรวจสอบดีแล้วว่าล็อกไว้ทุกบาน
ตอนนั้นคิดเลยว่าข้าวเปลือกที่เก็บไว้ต้องถูกขโมยแน่
ก็ขอขอบคุณตำรวจที่สามารถช่วยจับคนร้ายได้เพราะตัวในพุ่มเองเขาก็ทำนาแค่อย่างเดียว
ทำงานคนเดียวนะครับกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากมาก
แล้วมันก็จะไม่ได้ถูกขอบคุณตำรวจที่สามารถช่วยจับคนร้ายได้เพราะตัวในพุ่มเองเขาก็ทำนาแค่อย่างเดียว
เนี่ยยังเนี่ย มาดิขี่รถขึ้นมาพักตูนี่ไขซาวาอยู่เนี่ยพักตูเล่าเนี่ย โอ้ยตกใจข้ามคิดว่ารักเขาแล้วผมก็คิดวางที่เรา มันรักเขากูแล้วได้ยินแต่
รักของผู้อื่นผมวางจ้ะ
มาเห็นของถือของเจ้าของแล้วมันยังมากล้ารัก
ดีใจแท้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้คนจับได้เด้อพูดเหรอ
ก็เอากล้องวงจรปิดมาติดไว้ให้ที่บ้านแล้ว ค่ะ
จะได้หาหลักฐานง่ายเวลาข้าวเปลือกหายอีก ใช่